คุณผู้ชมคะในชีวิตของประสบกนิกรชาวไทยที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
สิ่งที่เราเรียกได้ว่าเป็นความปราบปลื้มแล้วก็เป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิต
ก็คือการได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะคะ
ซึ่งคุณดี้นิติพงศ์หอนาคนักแต่งเพลงชื่อดังนะคะก็เป็นบุคคลที่เรากล่าวมาในข้างต้น
แต่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรนั้นนะคะ ติดตามกันได้จากรายงานค่ะ พระเจ้าแผ่นดินทรงเกรงใจประสบกนิกร เท่าที่ประสบกนิกรจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน ประโยคบางช่วงบางตอนจากข้อความที่ดี้นิติพงษ์หอนาค นักแต่งเพลงชื่อดังของเมืองไทย โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว
แสดงความทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระธิดา
เมื่อครั้งที่กำลังจะเสด็จพระราชดำเนินกลับจากทรงเวียนเทียน เนื่องในวันวิสาขบูชา
โดยได้เสด็จลงจากรถพระที่นั่งในขณะที่ฝนตก
พระดำเนินตั้งแต่ถนนหน้าพระรานจนถึงศาลหลักเมือง
เพื่อส่งทักทายประชาชนของพระองค์
ซึ่งภายหลังข้อความดังกล่าวได้ถูกนำไปเผยแพร่ต่อในโลกออนไลน์
และในที่สุดก็ถึงพระเนธพระกัน
ไม่ได้คิดว่าจะมีใคร แชร์อะไรไปมากมาย
ปรากฏว่าเช้าวันหนึ่งมีโทรศัพท์มาเป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นเคยเท่าไหร่
ท่านโทร มาจาก สำนักราชเลขานุการในพระองค์
แล้วสักพักหนึ่งก็บอกว่า อ่า
ขอให้จดตามนี้นะว่ามีรับสั่ง

ก็มีโทรศัพท์จากท่านเดิม
จะให้ไปรับสิ่ง

เราก็ตื่นเต้นรองราชเลขาธิ
รองราชเลขานุการก็ต้อนรับอยู่แล้วก็
ให้ทำพิธีเหมือนรับพระราชทาน
ต่อหน้า พระบรมฉายาลักษณ์

เป็นเป็นลายพระหัตถ์หรือเปล่าครับ
ท่าน รองราชเลขาแล้วก็
ข้าราชบริพาร ได้แต่ยิ้มยิ้ม ไม่ตอบอะไร

ไม่รู้จะพูดอะไรเป็นสิริมงคลกับ ชีวิต

ราชกระแสของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ที่รับสั่งผ่านทางสำนักราชเลขานุการในพระองค์
ดังข้อความต่อไปนี้

ทรงรู้สึกปราบปลื้มในน้ำใจและความปรารถนาดีที่ท่านทั้งหลาย

ทำให้พระองค์ท่านมีกำลังพระทัยที่จะปฏิบัติพระราชกรณียกิจร่วมกับท่านทั้งหลาย
เพื่อความสุขและเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติและประชาชน

และพระราชทานกำลังใจมาสู่ทุกท่านในโอกาสนี้

ได้ทรงรับสั่งเพิ่มเติมว่า
มิได้เป็นการลำบากแต่ประการใด

ทักทายประชาชนในโอกาสต่าง

ได้อดทนนั่งรอเฝ้าท่ามกลางสายฝนจริง
เรียกได้ว่าเป็นมงคลสูงสุดในชีวิตเลย
ที่ได้รับพระมหากรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้แบบนี้
วงการบันเทิงของเราก็ปลื้มใจเป็นอย่างมากเลย

เดี๋ยวเราจะลากันไปกับคลิปความมีน้ำใจของหนุ่มโตโนภาคินนะคะ

เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ